คราวนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภกันหน่อยดีกว่า

ต้นเดือนหน้าจะได้โชคดีจะได้เห็งจะได้รวย
เดี๋ยวพาไปดูที่วัดนี้หน่อยค่ะ
วัดนี้เนี่ยอยู่ที่กำแพงเพชรชื่อวัดอ่านยากนิดนึง
วัดคนทีศรีวชิราราม
พาไปดูกันหน่อยที่วัดนี้มีอะไรคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขามาขอโชคลาภ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่
ใกล้แบบนี้นี่คือไอ้ไข่นะ

กรรมการวัดเนี่ยอันเชิญมาจากนครศรีธรรมราช

ได้ขอโชคขอลาบโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลไง

คุณผู้ชมดูเองละกันค่ะดิฉันไม่อยากพูดเยอะ
เนี่ยชุดต่าง

ของเล่นเอ่ยน้ำแดงเอ่ย
แล้วก็มีคนมาทำบุญบูรณสาราการประเรียนที่ผูพัง

ทีนี้พอจุดทูปอธิษฐานขอโชคขอลาบแล้ว

ก็ต้องไปดูแหละว่าเลขปลายประทัดน่ะเป็นยังไง

นี่ไงก็พยายามพูดทวงอยู่เนี่ย

มันเคลื่อนกันได้ตลอด

ตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
นักนิยมตัวเลขเขาก็ไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่วัดไซเหมือนกัน
ซึ่งไอ้ไข่วัดไซดที่นี่นำมวลสารจากไอ้ไข่วัดเจดี
จังหวัดนครศรีธรรมราชมาหล่อเลยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าให้โชคลาภต่อเนื่องมาสี่งวดซ้อนแล้วค่ะ
อะก็ดูเครื่องการันตีของที่ยืนยันแล้วกันคุณผู้ชม
น่าจะทำให้สบายใจได้นะคะว่าศักดิ์สิทธิ์กันขนาดไหน
แถมยังมีเรื่องราวเล่าลือกันมาด้วยนะคะว่า
ดึกไอ้ไข่เด็กผมจุกเนี่ย
จะมาเดินเล่นกับม้าในวัดไซอยู่บ่อย
เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชม
ส่วนทูปเสียงทายและประทัดนั้นคุณผู้ชมค่ะที่เขานิยมจะดูกันเนี่ย
ก็เก็บภาพมาให้คุณผู้ชมได้ประมาณนี้นะคะ
ก็ดูกันไปแล้วก็ใช้วิจารณญาณกันนะคะ
คุณชิสาบอกเก็บภาพมาได้ประมาณนี้
เราก็จดจ้องอยู่ว่าประมาณไหน
ไปดูกันที่วัดทรงเสวยที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธกันบ้างนะครับ
ซึ่งที่นี่นะฮะเจ้าของโรงแรมชื่อดังในจังหวัดชัยนาธนะฮะ
นายวุฒิชัยเจริญศรีพร้อมคณะลูกศิษย์วัด

นำรถกระบะป้ายแดงมาถวายพระครู
ปการสรวุฒิเจ้าอาวาสวัดทรงเสวย
เพื่อให้ท่านได้นำไปใช้ในกิจกรรมของวัดนะครับ
โดยส่งมอบกันหน้าไอ้ส้มฉุนยักษ์

ทะเบียนรถป้ายแดงที่มีคนใจเดียวมาถวายท่านเจ้าอาวาส
กไก่หนึ่งสามสี่หนึ่งชัยนาธ
โอ้โหคุณพี่ต้องไปจ้องใกล้ขนาดนั้นเลย

ดูเลขรหัสรถด้วยไหม

เนี่ยให้ได้ดูกันเดี๋ยวไปดูต่ออีกหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
พาไปที่นครสวรรค์นะคะ
วัดเทพนิมิตรสว่างธรรมอยู่ที่ตำบลหนองปลิงที่อำเภอเมืองนั่นเอง
นี่คุณแม่ชั้นม้วนทองและลูกชายฉัดชัยม้วนทองเนี่ย
เอาดอกไม้เอาพวงมาลัยเอาผลไม้แล้วก็ประทัด

มาจุดถวายแก้บนไอ้ไข่เด็กวัดเทพ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับลูกชายค่ะ
ถามคุณชัดชัยเล่าให้ฟังหน่อยสิ

คือคุณฉัดชัยเขาก็เล่าเท้าความให้ฟังก่อนผมเนี่ยนะ
เป็นอาชีพรับเหมาทั่วไปไม่ค่อยมีงาน
ผมก็เลยมาบนของานจากไอ้ไข่
แล้วปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
พอหลังจากบนของานเสร็จปั๊บเนี่ย

โอ้โหได้ทันใจเลยเหรอฮะ ใช่ได้ทันใจเลย

แต่แหมอุปสรรคมันก็มาขัดขวางอีก
เพราะว่าตอนที่ผมกำลังขับรถเข้าไปจะไปกรุงเทพเนี่ยนะ

ได้งานมาแล้วเอาจะเดินทางไปรถมันสตาร์ทไม่ติดอีก

พอขอคราวนี้นี่รถสตาร์ทติดค่ะ

เซ็นสัญญาได้ทันเวลาแหม
ก็เรียกว่าเป็นโชคดีที่เข้ามา
ทีนี้ก็เลยมาจุดประทัดแบบนี้แก้บน
พอจุดประทัดมันก็ดังโป่งปังอะไรไปเรื่อย
แต่ที่ดิฉันรอดูอยู่

รอดูตอนสุดท้ายหลังจากจุดประทัดเสร็จแล้วเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
เลขปลายประทัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาก็จับจ้องอยู่นี่
เท่มาก เออ โอ้ย

มันมีข้อความอะไรมาทับอยู่หรือเปล่า?

ส่วนอีกหนึ่งวัดนะคะที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดค่ะ
ที่ตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือที่ปฐุมธานี
นี่ก็มีผู้ที่ศรัทธาเนี่ยมาขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่ตั้งแต่เช้าเลยนะ
คนมาแก้บนอย่างเราไปเจอแม่ค้าขายของออนไลน์คุณรังสียา
เขาก็มาขอให้ขายดีปรากฏว่าอุ้ยยอดขายหลั่งไหลมาตามเป้าเลยค่ะ
ก็เลยจุดประทัดห้าพันนัดแล้วก็มีเครื่องเส้นไหว้มาถวายไอ้ไข่ด้วย
ส่วนอีกคนนึงคือคุณสมนึกวานวงก็มาขอโชคจากไอ้ไข่เหมือนกัน
แล้วก็บอกว่าโอ้ยผมเนี่ยนะได้โชคไปเกือบทุกงวด
จะมากบ้างน้อยบ้างก็แตกต่างกันไป
รอบนี้เนี่ยผมก็คิดว่าโชคของผมมันจะต่อโชคให้ผมอีกในงวดถัดไปละ